เวลาเราป่วยไม่สบายเราก็ต้องนึกถึงหมอถึงพยาบาล
แล้วก็ถ้าป่วยหนักก็ต้องเข้าโรงพยาบาล

เหมือนกรณีของหญิงสาวคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

หนักขนาดถึงว่าก็ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ

นี่ไม่ใช่เซเว่นอีเลเว่นที่จะมาเมื่อไหร่ก็ได้

นางสาวเยาวลักษณ์มาสทองอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เธอมีอาการปวดศีรษะอย่างมาก
เบื้องต้นเนี่ยซื้อยาจากร้านขายยามาทานแล้ว

ก็เลยไปโรงพยาบาลอรัญญประเทศนี่แหละค่ะ

ว่าเธอไปเมื่อวันที่สิบแปดตอนสามทุ่ม

คือพอไปถึงก็ถูกส่งเข้าไปห้องฉุกเฉิน
แต่กลับถูกแพทย์เวรซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยค่ะ
คือพูดข้อความน้ำเสียงที่อารมณ์เหมือนถูกไล่ตะเพิด

บอกว่านี่มันโรงพยาบาลนะไม่ใช่เซเว่น

เธอบอกว่าโอ้โหตอนนั้นอาการปวดหัวก็หนักอยู่แล้ว
มาเจอหมอไล่อีกไม่รู้จะไปไหนต่อ
เสียใจเสียความรู้สึกมากนี่นะคะ
ล่าสุดค่ะทางทีมงานโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคลองน้ำใส

ไปดูแลไปพูดคุยไปดูสภาพจิตใจ

รวมทั้งพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้ป่วยป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ
ต่อมาค่ะนายอำเภออรัญญประเทศพร้อมด้วยนายแพทย์สรวิทย์ชลาลัยรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลอรัญญประเทศและสา
ก็ลงพื้นที่ไปเพื่อสามข้อเท็จจริงอีก นายแพทย์สรวิทย์ยอมรับว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริง
เมื่อเวลาสามทุ่มของวันที่สิบแปดตุลาคม

อย่างเช่นคนไข้ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองสองราย

อีกรายก็เป็นไข้คนไข้โรคหัวใจขาดเลือด
แล้วก็ยังมีคนไข้ป่วยกระดูกต้นคอทับเส้นประสาท
จนเป็นอมภาษณ์ทั้งตัวอีกรายหนึ่ง
มีคนไข้ที่มีแผลเปิดอีกสองราย
คนไข้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเร่งด่วน

นี่ค่ะเคสเยอะในค่ำคืนนั้นนะคะ
แล้วก็ยังมีแพทย์เวรปฏิบัติงานเพียงสองคน
ก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายในการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน

ที่ผู้ที่ประสบเหตุนี้นะคะคือนางสาวเยาวลักษณ์
มาหาคุณหมอมาด้วยอาการปวดหัว

เวรบอกว่าตอนนั้นเครียดกับการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่
แล้วก็ทำงานอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ
ทางโรงพยาบาลอรัญญประเทศก็ขอยอมรับผิด

รวมไปถึงเรื่องการสื่อสารของแพทย์กับคนไข้ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับน้อมรับจะไปปรับปรุงระบบและพฤติกรรมต่าง
รวมทั้งการบริการทั้งระบบด้วย
เรื่องต้นผู้บริหารโรงพยาบาลได้ว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจา
เรื่องของการสื่อสารกับผู้ป่วยที่มารับบริการแล้วนะคะ

แล้วก็ยินดีจะนำไปปรับปรุงด้วยความเต็มใจ
เพราะในวันเกิดเหตุตอนที่น้องเขาโดนไล่ตะเพิดออกมาเนี่ย

ชาวบ้านที่เห็นแถวนั้นเขาบอกว่าสงสารน้องเขาเหมือนกัน
ไปคุยกับน้องน้องบอกว่าถ้าคลินิกเปิด
ก็คงไม่มาโรงพยาบาลน้องก็จะไปรักษาคลินิก

ใช่แล้วก็เห็นว่าโรงพยาบาลเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง
แล้วก็มีพยาบาลเดินตามน้องออกมาด้วย

แล้วบอกเดี๋ยวจะเข้าไปทำการรักษาให้

แต่ว่าน้องเขาบอกงั้นขอคุยกับคุณหมอคนนั้นหน่อย
แต่ก็เงียบไปเลย พยาบาลก็อ้ำอึ้งสักพักหนึ่งนะครับ
จากนั้นก็ไม่ได้มีการแจ้งให้คุณหมอออกมาคุยกับคนไข้แต่อย่างใดนะครับ